อย่างที่บอกไปเราก็ติดตามสองกลุ่มใหญ่
กลุ่มราศดรกับกลุ่มปกป้องสถาบัน
เมื่อวานนี้นะฮะทางกลุ่มปกป้องสถาบันเขาก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับ
เนื่องในวันสำคัญก็คือวันปียะ
ดังนั้นประชาชนทั่วประเทศเขาพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลือง
เพื่อแสดงพลังในการปกป้องสถาบัน
แล้วก็แสดงสัญลักษณ์ในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะฮะ
ที่บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่
ห้า หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ
ประชาชนจำนวนมากสวมใส่เสื้อสีเหลือง
ถือป้ายข้อความปกป้องสถาบัน
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะฮะ
พร้อมกับจุดเทียนแล้วก็ร้องเพลงสันเสริมพระบรมี
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ห้า

ในการรวมพลคนปกป้องสถาบันนะฮะ

ทุ่งศรีเมืองเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ

เพื่อแสดงพลังปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
โดยผู้ร่วมชุมนุมได้ร่วมกันร้องเพลง
คำสัญญาต้นกล้าของแผ่นดิน
แล้วก็ร้องเพลงชาติกันเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
พร้อมกับส่งเสียงทรงพระเจริญ
ดังกึกกล้องไปทั่วบริเวณด้วยนะฮะ

ชาวอำเภอหนองฉางก็ออกมาแสดงจุดยืน
ให้ใครมาดูหมินสถาบันพระมหากษัตริย์
พร้อมกับเปล่งเสียงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ

ก็เป็นไปด้วยความสงบและก็ความเรียบร้อยแล้วฮะ

ประชาชนร่วมแสดงพลังปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
ที่ด้านหน้าอนุสาวรีพระบาทสมเด็จพระจุลจอม

เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี

พร้อมกับยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมินะครับ
ให้ดำเนินคดีกับคนจาบจ้วงนะฮะ
ส่วนที่บริเวณลานเวทีกลางสะพานหิน

ประชาชนร่วมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลือง
เพื่อแสดงจุดยืนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
แล้วก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของบูรพมหากษัตริย์ไทยนะฮะท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาตลอดเวลาครับ
โดยทุกคนได้ร่วมกันยืนตรงเคารพทงชาติในเวลา สิบแปด นาฬิกา
ร่วมกันร้องเพลงชาติไทยพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องนะครับ
แล้วก็ที่จังหวัดประจวบคิริขันนะครับประชาชนจำนวนมากก็สวมใส่เสื้อสีเหลือง
ออกมาถือป้ายปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
บริเวณด้านหน้าวังไกลกังวลในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน
พร้อมกับชูพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
หลวงรัชกาลที่สิบและสมเด็จพระราชินี
ท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยของตำรวจอย่างเข้มงวดนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกเนื่องในวันสำคัญนะเมื่อวานวันปียะมหาราช
แต่ว่าหลังจากเมื่อวานนี้นะฮะคือทั้งวันนี้วันหยุด
พรุ่งนี้รวมถึงในสัปดาห์หน้าเนี่ย
กลุ่มที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองปกป้องสถาบัน

จะไปนัดรวมตัวกันในหลายพื้นที่หลายจังหวัดเหมือนกัน
ใช่ค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะยังมีกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันค่ะ
ก็รวมตัวกันวางพวงมาลาถวายราช ถวายราชศักระ
พระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่ห้าด้วยนะคะ
แล้วก็ยังเรียกร้องให้รัฐบาลบังคับใช้กฎหมาย

อาชีวะสามสิบสามสถาบันในนามอาชีวะปกป้องสถาบัน
พร้อมใจกันแต่งกายเสื้อสีเหลืองแบบนี้แหละค่ะ
เข้าร่วมวางพวงมาลาถวายราชศักระพระบรมราชานุสาวรีย์
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
เนื่องในวันปียมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม

พร้อมอ่านแถลงการแสดงจุดยืนที่จะอยู่เคียงข้างประชาชน
ร่วมกันปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
โดยบอกว่าจากเหตุการณ์ชุมนุมเรียกร้องของกลุ่มนักศึกษาที่ประท้วงหลายพื้นที่
เชื่อว่ามีกลุ่มคนทั้งในและต่างประเทศนั้นเข้ามาแทรกแซงด้วย
เป็นการทำให้เกิดความแตกแยก
เนื่องจากกลุ่มนักศึกษานั้นสามารถเข้าถึงการสื่อสารในโซเชียลมีเดียง่าย
มีการป้อนข้อมูลข้อเท็จจริงเนื้อหาบิดเบือนกระทบต่อความมั่นคง
ก็เลยมีข้อเรียกร้องหกข้อเพื่อป้องกันปัญหานี้นะคะ
ก็คือกลุ่มอาชีวะยึดมั่นในการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
และขอให้คนที่อยู่เบื้องหลังหยุดบิดเบือนข้อมูล
ปลุกปั่นให้ประชาชนแตกแยก
สามคือขอให้รัฐบาลบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังกับผู้ที่จะทำผิดในการชุมนุม
ให้ประชาชนมีสิทธิ์แสดงออกทางเสรีภาพได้
แต่ต้องไม่ก้าวล่วงหรือหมินสถาบันเด็ดขาด
และมีข้อเรียกร้องว่ากลุ่มอาชีวะยืนยันนะคะว่า
จะไม่ใช้ความรุนแรงทำร้ายคนไทยด้วยกันเอง
และสุดท้ายก็คือจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองค่ะ
ส่วนกรณีที่มีการระบุว่ากลุ่มอาชีวะสร้างความเดือดร้อน
ทำลายทรัพย์สินทางราชการในการชุมนุมบริเวณแยกบางนา
วันที่สิบแปดตุลาคมที่ผ่านมานั้นนะคะ
ตัวแทนกลุ่มระบุว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่ากลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน
ไม่มีนโยบายในการใช้ความรุนแรงค่ะ
ครับเขาก็ออกมาหกข้อนะ
ในการที่จะแสดงจุดยืนนะฮะ ย้ำต้องไม่จาบจ้วง ทุกการแสดงออกของประชาชน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ถือเป็นสิทธิเสรีภาพทุกคนสามารถกระทำได้อย่างอิสระ ตามระบอบประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็น
การชุมนุมการจัดกิจกรรมใดๆถือเป็นสิทธิของบุคคลทางกลุ่ม จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวและขัดขวาง แต่ต้องไม่ก้าวล่วง และมีพฤติกรรมที่หมิ่นต่อสถาบัน ย้ำต้องไม่จาบจ้วงสถาบันโดยเด็ดขาด
เราจะไม่ทำร้ายประชาชนคนไทยกันเอง
ยกเว้นผู้ที่จาบจ้วงหรือเพื่อป้องกันตัวเอง
นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้กลุ่มอาชีวะอื่น
ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ
โดยการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
พร้อมเน้นว่าจะไม่สร้างความเดือดร้อน
และยังประสานเจ้าหน้าที่ให้ทราบทุกครั้งที่จะมีการจัดกิจกรรมด้วยนะคะ